ครับเอาละครับคุณผู้ชมมาถึงเรื่องราวของตู้โทรศัพท์

เพราะว่าเราจะใช้โทรศัพท์ที่เป็นตู้สาธารณะ
เป็นประจำใช่แต่ว่าหลังคือทุกคนมีสมาร์ทโฟน
แล้วจะไปพึ่งตู้โทรศัพท์ทำไมถูกต้องไหม
ที่เก็บใบไม้ หรือไม่ที่เก็บของนะ
แต่ว่าตามต่างจังหวัดบ้านเรายังใช้อยู่
ตู้โทรศัพท์เหล่านี้ไม่มีคนใช้งานแล้ว
เขาเอาไปไว้ที่ไหนอย่างไรหลายคนตั้งข้อสงสัยไงคุณ
โอ้โหสงสารตู้ตู้จะไปอยู่ที่ไหนนะจ๊ะอะไรอย่างนี้ครับ
เปลี่ยนตู้โทรศัพท์สาธารณะเดิมให้กลายเป็นเสาป้ายโฆษณา
คือจริงๆแล้วเนี่ย โครงการนี้เขามีคิดมาเป็นปีประ ครับ

แต่ว่าอันนี้ทำแล้วเห็นเป็นรูปธรรมแล้ว

แต่ละเสาเนี่ยกระจายสัญญาณไปได้ไกลๆราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตเลย
นะคะ แล้วก็ส่งต่อเคลแอนหากันได้ ไม่เด้งหลุดง่าย ๆ ด้วย

จะมีจอทัชสกรีนเอาไว้คุยใช้เน็ตฟรี
ริง ๆ จากตู้โทรศัพท์เดิมๆเนี่ยก็เอามาเป็นสัญญาณ Wi-Fi ซะ

จากตู้เมื่อกี้ตู้เดิมมากมาดูตู้ใหม่นี่ทันสมัยมากนะฮะ
โดยตัวเสากระจายสัญญาณไวไฟจะมีจอแสดงผลสองด้าน

หารายได้จุนเจือค่าบริการฟรีไปในตัว

โดยเป็นตู้โทรศัพท์ เดิมถึง เจ็ด พันห้าร้อย จุด Old people
เรียกได้ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดี
อดคล้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีในปัจจุบันเลยทีเดียว

อยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนแบบนี้บ้างเหมือนกัน
เพราะว่าจริงๆเนี่ยอยากจะใช้ Wi-Fi ฟรีตอนนี้ใน รถเมล์ก็มีอยู่บ้างแต่ว่าหลายคนที่ได้ใช้ก็เอ้ยมันหลุดบ่อยไปไหม อะไรอย่าง นี้ อะฮะ เออ เอ อ อยากจะ ไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งให้มี Wi-Fi ฟรี
ใช่ไหม ใช่ค่ะให้เมืองไทยเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับนี่แหละครับคือการเติมเต็มทันสมัยความทัน
มาให้แก่ชีวิตคุณในช่วงเช้าปีใหม่แบบนี้ในช่วง
ของ Digital Lifestyle ครับ